พาคุณผู้ชมไปประจำละวัดแห่งนี้คือวัดสนามชัย
ปกติแล้วเราก็จะไปขอพรกับไอ้ส้มฉุนใช่ไหมคุณชนะ
แต่รอบนี้ค่ะจะพาไปดูยันรอดปลอดภัย
ยันรอดปลอดภัยนั้นเป็นแบบไหนไปดูค่ะ
พากันไปดูค่ะที่นี่คือบริเวณหน้าวัดสนามชัยตำบลลาดหลวง
อำเภอเมืองจังหวัดอ่างทองค่ะให้ดูกำแพงพนังกั้นน้ำหน้าวัดเนี่ย
เขาจะเขียนยันเอาไว้เลย โอ้มียันใช่ไหมยันเนี่ยผมบอกเลยนะว่า
เป็นเรื่องความเชื่อด้วยนะคุณผู้ชมนะ ใช่ค่ะยันเขียนไว้ตัวเล็กนะ
ไม่ใช่วังมัจฉานั้นอันนั้น อันนั้นไม่ เกี่ยวมันจะมียันตัวเล็กๆเขียนเอาไว้ว่ารอดปลอดภัยค่ะ ไม่เกี่ยวไม่ เกี่ยว
เพื่อสู้กับน้ำท่วมโดยเฉพาะ มันเป็นความเชื่อทางใจ
เป็นที่ยึดเหนียวเป็นความสบายใจที่ขอเขียนไว้นิดนึงเถอะนะคะ
เพราะว่าตอนนี้ค่ะกั้นน้ำเอาไว้ปริ่มแล้วอีกประมาณสักห้าสิบเซน
ก็จะเท่ากับระดับเขื่อนกั้นน้ำแล้วอะน้ำ ไอ้ห้าสิบเซนนี่นะ
มันประมาณสักคืบหนึ่งนะใช่ไหม อุ้ยห้าสิบเซน
มาสักศอกหนึ่งได้ไหมศอกหนึ่งเออประมาณนั้นอะ
ซึ่งมันก็นิดเดียวลองนึกถึงภาพไม้บรรทัดยาวๆอะ
ใช่ค่ะ แล้วถ้าหากน้ำมันมาไวมาแรง อารมณ์ประมาณนั้นอะ
นี่คือมันท่วมได้ไง พระเจริญพระลูกวัดสนามชัยเนี่ยนะคะโอ้จริง
เขาก็เลยบอกว่าอย่างนี้ตอนนี้ระดับน้ำมันเพิ่มขึ้นทุกวันทุกวันนะ
ชาวบ้านก็ต้องช่วยกันเอากระสอบทรายมากั้นเอาไว้ป้องกันน้ำท่วมเป็นการช่วยเหลือเป็นการเบื้องต้นก่อนนะ
ส่วนยันที่เห็นนั้นนะคะ พระมหาสมหวังรักษาการเจ้าอาวาสท่านเป็นผู้เขียนเอาไว้
แล้วก็เหมือนกับว่าให้ตรงนั้นมันเป็นจุดสังเกตจุดเฝ้าระวัง
และที่สำคัญเป็นการสร้างขวัญกำลังใจให้กับชาวบ้านซึ่งปีที่แล้วเนี่ย
ก็เขียนไว้แล้วครั้งหนึ่งเหมือนกันนะคะท่วมหรือเปล่าอีกเรื่องหนึ่ง
แต่ว่าอย่างน้อยมันได้ขวัญได้กำลังใจเนาะดังนั้นแล้วเนี่ยก็อยากจะให้ยันเนี่ยนะคะ
หรือข้อความนี้เป็นเหมือนกำลังจิตกำลังใจให้ผู้ที่ประสบภัยน้ำท่วมอยู่
ให้ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปได้นะคะเชื่อมั่นว่าเราก็คงจะผ่านพ้นกันไปได้ด้วยดี
รอดปลอดภัยนะจ๊ะ จ้า